หนึ่งอุบัติเหตุคราวนี้ตายสองศพเลยครับ
ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งผู้ชายเป็นพลทหารด้วยครับ
คือมีรถใหญ่เขาจอดอยู่ริมทาง
จอดอยู่แบบนี้เป็นเหมือนกับรถที่มีเสาไฟวางเอาไว้
แล้วก็มีกลวยตั้งอยู่ด้านท้ายแล้วนะครับ
ปรากฏมีมอเตอร์ไซค์ขับมาน่าจะเร็วพอสมควรแหละ
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกนี้เข้าอย่างจัง
ร่างผู้ชายติดอยู่ท้ายรถต้องเอาผ้าขาวคลุม
คอหักตายคาที่ครับเสียใจด้วย

คือกระเด็นเลยแล้วร่างผู้หญิงก็กระเด็นมาตกอยู่บนถนนฮะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อตอนสักสิบโมงกว่า
จุดนี้คือถนนฉลองกรุงเขตหนองจอกกรุงเทพครับ
ตำรวจโรงพักลำผักชีรับแจ้งเหตุ

มีเสาเข็มปูนนะฮะ

มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเนี่ยคือพุ่งชนอัดเข้าไปคาอยู่ตรงนี้
แล้วก็มีร่างของผู้ตายศพแรก
พลทหารอมรเทพอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี คือคอหัก

อีกหนึ่งศพเป็นผู้หญิงชื่อว่านางสาวปิ่นมณีอายุยี่สิบสามปี
กระเด็นจากมอเตอร์ไซค์ไปร่วงตกอยู่บนถนน

ความเร็วที่บริเวณไมค์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ค้างไว้ที่ตัวเลข หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ
เป็นไปได้ว่าอาจจะขี่มาด้วยความเร็วแล้วชนเข้าอย่างจัง
นี่ฮะหน้าปัดตัวเลขเข็มไมค์ครับ
ทางด้านคนขับรถบรรทุกเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเป็นผู้รับเหมาการไฟฟ้านครหลวง
นำเสาไฟมาจอดรอตรงนี้เพื่อจะติดตั้งเสาไฟฟ้า
แล้วจู่มอเตอร์ไซค์ก็มาพุ่งชนท้ายอย่างจังเลย
คือขี่มาด้วยความเร็วมาเลนซ้าย
ตีคู่มากับเก๋งดำอีกคันหนึ่งซึ่งเก๋งดำเขาอยู่เลนกลาง

เป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์คงอยากจะแซงขึ้นไป
แต่แซงไม่พ้น ก็เลยมาพุ่งชนเข้าที่ด้านท้าย ค่ะ

และขอให้ทุกท่านไม่ประมาทต้องเอามาเล่าเอามาเตือนกัน